ดูเรื่องนี้นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับพ่อหนุ่มที่สู้กับโชคชะตา
เจอกับโควิดระบาดช่วงนี้มาก็ขายกาแฟสู้มันซะเลย
คุณชนะคุณชนะ น่าสนใจมาก พอแล้ว นี่ฮะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
พ่อหนุ่มคนนี้ครับเขาขายกาแฟร้านของเขานี่ น่าสนใจน่าสนใจเพราะอะไร
เป็นร้านกาแฟ กาแฟเขาเป็นกาแฟสดนะครับ แล้วที่สำคัญกาแฟสดของเขาสายซิ่งด้วย ค่ะ
กาแฟสดติดล้อ เป็นไอเดียเก๋ของนายอภิชาติพุ่มเรือง
ก่อนหน้านี้เนี่ยแกเป็นนักร้องนะ จริงๆแกเป็นนักร้องมาก่อนอืม
คุณอภิชาติเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวตลอดฟังว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เขาเนี่ยต้องขาดรายได้นะ เนื่องจากที่บริษัทและร้านที่รับเขาเป็นนักร้องเนี่ย ค่ะ
ปิดตัวลงไง ทำให้ตัวเขาเองและครอบครัวขาดรายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือตอนแรกมีงานหลักเป็นงานหลักเป็นงานบริษัทแล้วก็มีเป็นนักร้องตอนกลางคืนด้วย
คือมีงาน แต่ทั้งสองงานมันมันโดนยกเลิกไปหมดเลยอะ โอ้โหทีนี้ทำไงดีอะเครียดนะเอาจริงๆ
แกก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันเอาความชอบในการดื่มกาแฟมาปรับทำเป็นอาชีพไปเลย
แล้วจะไปเรียนรู้การชงยังไงดูใน ยูทูบ เอาดิ แล้วเราจะไปขายยังไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดิ แล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างทำยังไงติดตั้งบน รถมอเตอร์ไซค์เลย
ท้าย เบาะเลยเนี่ยนะ นี่ไง คืออุปสรรคต่างๆมันมีเป็น step เป็น step แต่ว่าคุณพี่เขาก็แก้ไขให้มันเข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย
เขาไม่ต้องลงทุนเยอะ ค่ะ จริง เนี่ยครับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเนี้ย
ไม่ย่อท้อจริงต่อให้เจอกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ในตอนนี้ก็ตาม
เขาบอกว่าตอนนี้เขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วคนในระแวกนั้นเห็นแกแล้วเขาก็อุดหนุน
เพราะมันง่ายเวลาแกขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ไปขายเนี่ยโอ้โหแล้วขายเนี่ยราคาแก้วหนึ่งก็ไม่แพงด้วย
บาท ซื้อง่ายขายคล่องลูกค้าเองก็ชอบพ่อค้าเองก็ได้รายได้ด้วยนี่ชื่นชมจริงๆนะคะ